ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะคะ

มาอยู่ข้างสองสาวแล้วนะคะ

พอพูดถึงหนุ่มหล่อทำไมคุณเข็มสอนต้องหัวเราะ

ให้พี่อ่านว่านุ่มหล่อพยากรอากาศ

อย่างไรอยู่จุดไหนไปชมกันนะครับ
จุดที่เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นจุดที่อยู่บริเวณหมู่เกาะเมอริเชียสนะครับ
ซึ่งหมู่เกาะแห่งนี้นั้นถ้าหากดูจากแผนที่โลกนะครับ
จะอยู่บริเวณห่างออกไปทางทิศตะวันออกของทวีปแอฟริกานะครับ
ประมาณ สองพัน กิโลเมตร หรือว่าใกล้กับเกาะมาดากัสการ์
เกาะแห่งนี้เนี่ยนะครับขึ้นชื่อเรื่องชายหาดแปลกประหลาดนะครับ
ว่ากันว่ามีน้ำตกซ่อนอยู่ ซ่อนอย่างไรไปชมภาพกันนะครับ
นี่คือภาพของปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับก็คือน้ำตกใต้น้ำ
แต่ที่เห็นแบบนี้นี่คือภาพลวงตานั่นเองนะครับ
เป็นการเกิดจากการที่มีทรายที่มีระดับที่แตกต่างกัน
มีความสูงที่แตกต่างกันมีลักษณะเป็นสรรคลื่น
ค่อยลดระดับจากชายหาดลึกลงไปในทะเล
ซึ่งเมื่อมองจากมุมสูงก็จะมีลักษณะอย่างที่เห็นแล้วครับ
มีลักษณะเหมือนคล้ายกับกระแสน้ำไหลลงไปเบื้องลึกสู่จุดที่มืด
เปรียบเสมือนน้ำตกนะครับซึ่งความจริงแล้วนี่คือ
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงลักษณะภูมิประเทศ
บริเวณดังกล่าวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสวยงามของโลกของเรา
ที่มาเติมเต็มความสดใสในเช้าวันนี้นะครับ
สัปดาห์ต่อไปก็จะมีเรื่องราวแบบนี้มาฝากให้กับทุกคนได้ติดตามกัน
จากบริเวณหมู่เกาะมาเลเซียนะครับกลับมาที่เมืองไทยของเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อ
อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
วันสองวันนี้สภาพอากาศก็จะแตกต่างจากช่วงสัปดาห์ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฝนที่ตกเยอะตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นก็จะลดลงภาพรวมเช้าวันนี้เป็นอย่างไรภาพแรกที่เราจะมาชมกันนะครับเป็นภาพ
คลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้ จะสังเกตว่าเช้าวันนี้กลุ่มก้อนเมฆบริเวณตอนกลางนั้นค่อนข้างที่จะบางตานะครับ
แต่ก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเกิดขึ้นหลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางเช้าวันนี้มีจุดไหนบ้าง
เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
โดยจากการตรวจสอบนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือขณะนี้เอง
บริเวณที่มีฝนตกส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในจุดเดิม
ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
โดยพบว่าจากการตรวจสอบกลุ่มก้อนเมฆกลุ่มก้อนเมฆฝนเช้าวันนี้ภายในหนึ่งชั่วโมงครับ
บริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกก็คือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีหลายจุดเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่นั้นอยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนนะครับ
จังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาอุดรธานีสกลนครนครพนมรวมไปถึงบึงกาฬ
ภาคกลางที่บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ภาคตะวันออกที่บริเวณจังหวัดตราดรวมไปถึงตามแนวชายฝั่ง
ส่วนภาคใต้ณขณะนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
ยังไม่พบการก่อตัวของกลุ่มฝนบริเวณดังกล่าว
และถ้าหากเราคำนวณกระแสลมคำนวณความชื้นที่เข้ามาปกกลุ่ม
อยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยณขณะนี้
เพื่อที่จะคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมา
ต่อจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจาก หก โมงเช้าวันนี้ไปจนถึง หก โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ แสดงให้เห็นดังนี้นะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้สังเกตพื้นที่สีเขียว บริเวณดังกล่าวคือบริเวณที่คาด
จะมีฝนตกค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษในวันนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับมีภาคกลางตอนล่างบางส่วน ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานวันสองวันก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะหนาตาเลยทีเดียววันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่างเล็กน้อยเท่านั้น โดยสถานการณ์ฝนต่อจาก

เป็นวงกว้างมากขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกและภาคเหนือตอนบนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ถือว่าเป็นบริเวณที่ต้องระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะมีฝนตกหนัก ส่วนในพื้นที่ภาคอีสานก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะอีสานตอนล่างนครราชสีมาหลังจากนั้นช่วงดึกๆครับกลุ่มฝนในพื้นที่
ฝนจะกลับมาตกในบริเวณดังกล่าวเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
โดยค่าคำนวณอุณหภูมิในบริเวณดังกล่าว
ฝนที่ตกน้อยกลุ่มเมฆที่น้อยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ทำให้ช่วงกลางวันอาจจะร้อนหน่อยในระยะนี้นะครับ
สูงสุดในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ในขณะที่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
สูงสุดวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนละอุเลยทีเดียว
โดยจากการคาดการณ์มีโอกาสที่จะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียต

ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งไปทัน
ข้าวก็พกร่มกันแดดไว้ด้วย

จากกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างน้อยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละภาคของประเทศไทยของเรา
เช้าวันนี้สภาพอากาศภาพรวมเป็นอย่างไร
เริ่มต้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบเช้าวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงราย
พยาวแพร่น่านอุตรดิษฐ์พิสุนโลก
เพชรชบูรณ์กำแพงเพชรและบริเวณจังหวัดตากนะครับ
โดยต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

วันนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ

ส่วนใหญ่นั้นจะตกในบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ

โอกาสการเกิดฝนวันนี้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีรวมไปถึงลพบุรีนะครับ

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
ไปต่อบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่

ส่วนใหญ่นั้นตกจุดเดิมก็คือบริเวณจังหวัดจันทบุรี

ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรล่องใต้ไปฝั่งอ่าวไทยนะครับจากการตรวจสอบวันนี้โอกาสการเกิดฝน

ส่วนใหญ่นั้นจะตกบริเวณตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

โอกาสการเกิดฝนยังคงค่อนข้างน้อยในระยะนี้นะครับ
เพียงแค่ร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้น

ก็คือภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียต

มาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อยู่ที่๑๔๐ของพื้นที่นะครับ
โดยโอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่
ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำนะครับ

ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส

ฝนอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้
ฝนในหลายพื้นที่มีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นการตรวจสอบสภาพอากาศ

รวมไปถึงนอกจากนี้ถ้าหากคุณผู้ชมอยากตรวจสอบ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
دوما قريب.